อย่างที่บอกไปว่าพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางหลายคนก็อัดอั้นตันใจเกี่ยวกับ เรื่องนี้ใช่ไหมคะ ครับ อือฮึ
ก็อัดอั้นถึงขั้นต้องอัดคลิปล่ะ
ระบายลงโลกโซเชียลมีทั้งคลิปที่ พูดนะคะแล้วก็เป็นคลิปที่แต่งเป็นเพลง ครับ

มีหลากหลายคลิปวันนี้เฟื่องรวบรวมมาฝากกันค่ะ
รักใครแล้วมันรักจริง แต่ไม่ไหวจริงๆ ท่านครับเหลือเซโลรอย เงินที่ท่านอุดหนุนไม่เคยเห็นเลยสักรอย
คนตัดยางว่าเฝ้าคอย น้ำตาย้อยที่โคนยางแก ช่วยทีตะเวอ ตันเฮอช่วยที ยิงตัด
ยังยิ่งเป็นนี้กาปากซี ก็ยังเป็น
ช่วยกันประสานให้ชาวสวนยางนั้นยำแย่
ช่วยหาตังวิธีแค่ ก่อนที่แย่ไปมากว่านี้
พ่อรัศดา ลูกยาหมดแล้วทุกสิ่ง
โม่เด็กกระทิง รถยนต์ก็พ้นไม่ไหว
หัวใจเหี่ยวแหง หมดแรงหมดกำลังใจ
ต้นยางพัดใบ เป็นวันสิ้นใจของผม